ที่รอตัวเลขมาเลยจ้ะ
วันนี้เราจัดให้แบบจุกเพราะมันใกล้แล้วนี่
ใกล้วันออกสลากแล้ววันอาทิตย์นี้แล้ววันนี้วันศุกร์แล้วนะคุณผู้ชม

พี่จะพาไปล่องใต้

ไปแก้บนและขอเลขเด็ดด้วย

อะไรได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่
ทริปแก้บนของครอบครัวมิดชัยนี่

เราเคยเล่าข่าวให้ฟังเมื่อวันก่อนว่าพี่เอและน้องแป้งเนี่ยโอ้โห

แก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช

น้องแป้งเคยมาขอแล้วสมหวัง
ขอละครปังทุกเรื่องห้าเรื่องติด

ครั้งนี้ก็เลยพาคุณพ่อเอและน้าชาย

มาร่วมทริปแก้บนด้วย
ก็ส่งคลิปมาให้แฟนบันเทิงไทยรัฐ

กระซิบข้างหูรูปปั้นไอ้ไข่
บอกกล่าวสิ่งที่หวังเอาไว้ในใจ

น่าจะมีการขอพรเพิ่มเติม

ครั้งนี้มีใครมาขอพรอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ว่าคนนี้จะขออะไรพี่ เดี๋ยวต้อง ลองครับ เขาไม่ ได้บอกกัน

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีการกระซิบข้างหู
เอาเป็นว่าขอให้สมหวังอย่างที่ใจปรารถนาก็แล้วกันนะคะ
ทีนะโอ้โหคุณผู้ชมรออะไรล่ะ
ในทริปนี้มีทั้งพี่เอทั้งน้องแป้งทั้งอามิตรไม่พลาดค่ะ

ด สอง สาม จดได้จดนะคุณผู้ชมนะ อีกแล้ว
ใครจะเอาไปลุ้นไปเสี่ยงดวงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ
ตามนี่เลยตามปลายประทัดที่เขาว่าไว้เลยว่า
โชคลาภภูณทวีนี่

ไปกันต่อค่ะกับนักแสดงตลกนะ
พี่บอลเชิญยิ้มพร้อมด้วยพี่บอบบี้สามบาทห้าสิบ

ไปกันที่อุทยานพระฤษีองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ไปถึงก็ไปกราบไหว้พ่อปู่ฤษีองค์ท้าเวสวรรณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในอุทยาน

เขามักจะมาที่นี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว

เขาทำการจุดประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัด
อยากถามว่าหูยังดีอยู่ไหมนะเนี่ย
จุดหนึ่งหมื่นนัดเนี่ยเพื่อถวายแก่พ่อปู่ฤษีนารอด
และไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราไปส่องเลขปลายประทัดกันเลยดีกว่า
ซึ่งเลขหางประทัดเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ

แต่คุณผู้ชมในคลิปเนี่ยนะเขาเถียงกันว่า
เฮ้ยมันเป็นเลขเก้าหรือมันเป็นเลขสองพี่แจ๊คดูสิ

ในคลิปเนี่ยเขาก็เถียงกันว่าไม่เก้าก็สองเนี่ยแหละ
ซึ่งพี่บอลก็บอกว่าแล้วแต่ตาใครตามันนะครับ
บอบบี้ยังบอกอีกนะคะว่าเลขสามแปดสี่เนี่ย
เป็นเลขทะเบียนรถของพี่บอบบี้เขาเธอ

คุณผู้ชมก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ

ไปแอวเมืองเหนือกันดีกว่าเจ้าคุณผู้ชม

ไปทำบุญกันต่อเลยกับนักร้องหนุ่มหน้าหล่อน้อง
การทัศนะ นี่มา จ้า

ไปคุยเรื่องงานเพลงโปรเจคพิเศษ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์เพลงมหามงคลที่วัดคันธารามจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โปรเจกต์นี้หนุ่มการเนี่ยเขาตั้งใจทำเพลง
เพื่อบูชาครูบาอาจารย์เนาะ

หนุ่มการเนี่ยยังตั้งใจเอาเพลงใหม่ของตัวเองที่มีชื่อว่า
ฮานุมานโชคพันล้าน
เพื่อให้ท่านเนี่ยประธานพรมาให้ดูนะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการจุดทูปตัวเลขขอโชคขอลาบ
เลขที่หนุ่มการจดได้ก็คือ
ศูนย์ห้าห้าใช่ไหมคะ ใช่แล้ว

ท็อปพี่ไทยใช่ไหมที่บอกว่าห้าหนึ่งหนึ่งแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ห้าสองสองห้า

หกห้าห้า ฟอสสิทธิชัยจุดธูปก็หนึ่งหกห้าห้าเห็นป่ะ
เยอะมาก เอาล่ะอันนี้ก็ศูนย์ห้าห้าไปอีกแล้วแต่คุณผู้ชมนะ
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะลูกทุ่งสาวสายมูคนนี้สาวเรไรไลฟ์สดค่ะ
พาไปที่วัดบาง กุ้ง จังหวัด สมุทรสงครามค่ะวัดนี้ดังมากๆนะคะ ศาล เจ้า แม่จันเจ้านะคะ หรือว่า แม
คนถูกรางวัลโหรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองเยอะมากจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะสาวเรไรขอเป็นตัวแทน เอฟ ซี เดินทางไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งตอนที่ไปก็ต้องไปตอนเที่ยงคืน เพราะอะไร
บอกว่าไปขอแล้วตอนดึกมันจะได้ คนไปเยอะ มากคุณผู้ ชมอ๋อ อ๋อ เหรอเหรอ
หลังจากที่ไปไหว้ขอเสร็จนะคะก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ
การล้วงลูกปิงปองหน้าศาลาของเจ้าแม่จันเจ้าค่ะ หรือว่าองค์หญิงมณฑาทิพย์
พร้อมกับเสี่ยงโชคด้วยการล้วงปิงปองมาฝากนะคะซึ่งเลขที่ได้ก็คือ
แล้วก็สามค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ
จากนั้นในโบสถ์ก็เข้าไปค่ะไหว้เสร็จปุ๊บก็เสี่ยงเซียมซีค่ะ
มาฝาก เอฟ ซี อีกครั้งค่ะซึ่งก็ได้เลขสี่ค่ะนะคะ
ครั้งแรกได้สี่ครั้งที่สองได้หนึ่งศูนย์สรุปนะคะเลขจากวัดบางกุ้งของสาวเรไรนะคะ
ก็มีตัวเลขจากการล้วงปิงปองนะคะก็คือสามสามหกเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เลขจากการเสี่ยงเซ็มซีครั้งแรกคือสี่ครั้งที่สองคือหนึ่งศูนย์หรือว่าสิบนั่นเองค่ะ
ก็เป็นว่าวันอาทิตย์นี้ทุกคนปังกันแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อกันที่คุณจ๊ะนงผณีค่ะ
พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราค่ะเนี่ยเห็นไหมคะถอยรถมาเลยค่ะ
ตั้งใจโพสต์บอกว่าคืออยากทำให้พ่อพ่อชอบรถสีทองทำรถสีใหม่ทั้งคันเลยค่ะ

ป้ายทะเบียนจ้า

เลขป้ายทะเบียนก็คือเก้ากไก่สเสือ
เก้าศูนย์สองห้า สองห้า
เลขเดียวกับปลายประทัดของพี่บอลและพี่บอบบี้นี่นะ
เอาปิดท้ายกันเลยค่ะเจ้าเดิมเจ้าประจำของเราพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ

โพสต์ภาพแบบว่ากางพัดมาอีกแล้วค่ะ
พร้อมเขียนแคปชั่นว่างวดนี้ชอบหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกแปดโอเคสั้นเนาะ
เยอะตัดเอาเด้อรีบหาซื้อลอตเตอรี่เด้อ

แล้วเราดูนะคะที่โพสต์ไม่เหมือนกับที่โชว์เลยค่ะ

มันตรงสักเลขอยู่บอก เนี่ยศูนย์หนึ่งศูนย์
แปด สองเก้า ห้าสองเก้า ห้าสี่ห้าเป็นว่าวันอาทิตย์
ถูกเลขถูกลอตเตอรี่กันทุกคนด้วยจ้า